คลิปอุบัติเหตุคลิปหนึ่งค่ะอยากให้ดูไว้เป็นอุทาหรณ์จริงนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดของวันก่อนเช้ามืดแปลว่ายังมืดอยู่นะคะ
ดาบตำรวจขับรถขึ้นไปบนคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนานี
ทีนี้ขับขึ้นไปแล้วรถดาบตำรวจนายนี้เสียเป็นรถกระบะนะคะ
ปรากฏว่าช่วงที่ดาบกำลังรอความช่วยเหลือค่ะคุณผู้ชม
มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะขับรถมาเห็นประสบเหตุพอดีลงจากรถของตัวเอง
ลงมาพยายามจะช่วยดาบวิธีการช่วยของเขาคือ
ขึ้นไปบนท้ายกระบะของรถดาบแล้วใช้มือถือค่ะซึ่งมีแฟลชใช่ไหมไปส่องสว่าง
เพื่อที่จะให้รถคันอื่นเห็นว่ารถคันนี้จอดเสียอยู่
แต่มันก็กลายเป็นอุบัติเหตุจนได้เพราะแฟลชของไฟฉายเนี่ยมันไม่สว่างพอ
มันไม่เหมือนสปอร์ตไลท์ใช่ไหมคะปรากฏว่ารถกระบะอีกคันหนึ่งขับมา
ไม่ได้ขับซ้ายสุดด้วยนะคะขับเลนกลางมาไปเฉียวเข้ากับรถกระบะคันที่จอดเสีย
เสียชีวิตสองศพจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีคลิปตอนที่เกิดอุบัติเหตุให้ดูกันด้วยค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นกล้องหน้ารถยนต์คันที่เขาตับ
ขับตามมานะคะเห็นหมดเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
คุณเห็นนะคะว่าเป็นรถกระบะสีขาวคันที่เป็นลูกศรสีเหลืองค่ะ
ไปชนคือลักษณะชนแบบอาจจะเป็นเฉียวด้วยแต่ว่าคือก็แรงพอค่ะ
ทีนี้รถกระบะอีกคันที่กำลังจอดอยู่ไหลทางเนี่ยเขาจอดเสียอยู่นะคะ
เหตุการณ์นี้อย่างที่บอกไปเสียชีวิตสองศพศพแรกก็คือเจ้าของรถที่จอดเสีย
ดาบตำรวจนรงนินสุวรรณอายุ สี่สิบเจ็ด ปี เป็นผู้บังคับหมู่งานอารักขา
กองบังคับการอารักษาและควบคุมฝูงชนอันนี้เช้ามืดเช้าตรู่แล้วนะคะ
ภาพก็จะชัดขึ้นอีกคนหนึ่งที่เป็นพลเมืองดี
คณะเอกชัยราชันทั้งสองศพเสียชีวิตคาที่
นี่ค่ะคุณผู้ชมที่เป็นพลเมืองดีแล้วก็เป็นดาวร้ายลิเกนะคะ
เสียชีวิตตกจากลอยฟ้าบรมราชชนนานีค่ะ
ทีนี้เราไปถามพ่อของคุณเอ็กซ์นะคะคุณธีรพัฒน์เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุช่วงเช้ามืด
ลูกชายเห็นรถกระบะของดาบตำรวจจอดเสียอยู่ข้างทางก็เลยตั้งใจดี
จะลงไปช่วยวิธีการช่วยคือปีนขึ้นไปบนท้ายกระบะแล้วก็เปิดแฟลชโทรศัพท์มือถือ
เพื่อส่งสัญญาณให้รถคันอื่นอื่นรู้ว่า มีรถจอดเสียอยู่หลายทางนะเนี่ยค่ะคือด้วยความมันมืดอะ
มันอาจจะส่องสว่างไม่เพียงพอนะคะรถคันอื่นก็เลยมองไม่เห็นจังหวะนั้นเนี่ยเนี่ยค่ะ
มีรถกระบะอีกคันนะคะใส่คอกมาด้วยไปชนเข้ากับท้ายรถกระบะของดาบตำรวจ
จนทำให้แรงเหวี่ยงเนี่ยเหวี่ยงลูกชายกระเด็นจากท้ายกระบะลงไปตกที่สะพานข้างล่างแบบนี้
ศีรษะของคุณเอ็กซ์นะคะกระแทกพื้นเสียชีวิตค่ะที่
ขณะเดียวกันแรงกระแทกที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ก็ทำให้ดาบตำรวจนรงค์ที่กำลังยืนซ่อมรถอยู่
ถูกอัดก๊อปปี้กับแท่งบารีเออร์ข้างจนกระทั่งท่านเองก็เสียชีวิตนะคะ
เราไปถามไปคุยกับ นายอดีศักดิ์เจริญผลอายุหกสิบสี่ปีเป็นคนขับรถกระบะสีขาว
ที่ไปชนเข้ากับรถดาบตำรวจเนี่ยนะคะเนี่ยคุณผู้ชมเขาเองก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะ
ยกมือไหว้ขอโทษคุณพ่อของคุณเอ็กซ์แล้วก็คือกล่าวขอโทษทั้งน้ำตา
บอกว่าไม่ได้ตั้งใจไม่ได้อยากให้ เหตุการณ์แบบนี้เกิด ขึ้น ไม่จบครับผม ไม่จบ
เพราะเขา มองไม่เห็นจริงว่ารถกระบะเนี่ยจอดเสียอยู่ไหลทางนะคะรู้อยู่แล้ว
แต่ว่าเบื้องต้นมันเป็นคดีความแล้วมีคนเสียชีวิตแล้ว
ตำรวจสนคู่ขนานลอยฟ้าก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหา
กับนายอดีศักดิ์ต่อไปนะคะสองข้อหาหลักก็คือหนึ่งทำให้เสียทรัพย์
แล้วก็สองขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ